ประกาศแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
ในรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินแล้วนะครับ
หลังจากที่มีการโปรดเกล้าประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนั้น เรามาดูกันหน่อยครับ สรุปให้เห็นอีกสักครั้งหนึ่งตามโควต้าของแต่ละพรรคนะครับ เพื่อไทยเนี่ยมีสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่นั่ง นายกรัฐมนตรีคือคุณเศรษฐาทวีสินและนั่งควบเก้า
ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณภูมิธรรมเวชยชัยครับดำรงตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คุณสมศักดิ์เทพสุธินครับรองนายกรัฐมนตรี
คุณปานปรีพหิตธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
คุณพวงเพชรชุนละเอียดครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นไปตามโผล่ที่เผยแพร่กันออกมาก่อนหน้านี้นะครับ
คอรมอเศรษฐาหนึ่งถัดไปครับคือคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นพลเรือนคนที่หกที่ดำรงตำแหน่งนี้นะครับ
และเป็นคนแรกที่ไม่ได้ควบตำแหน่งนายกแต่มานั่งคุมกระทรวงกลาโหมครับ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง
คุณจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
คุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวนะครับ
เป็นรัฐมนตรีมือใหม่ป้ายแดงเลยครับน่าจับตามองอย่างยิ่ง
คุณชัยยาพรมมาครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณสุรพงศ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับ
ถัดไปครับคุณผู้ชม คุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับ
ของพรรคเพื่อไทยนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลครับ
คุณเกรียงกันตินันครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย

คุณเสริมศักดิ์พงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
เห็นว่าตอนนี้เริ่มเตรียมพร้อมลุยงานแล้วนะครับและคุณหมอ
ชลน่านศรีแก้วครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
นี่คือในส่วนสัดส่วนโควต้าของพรรคเพื่อไทยนะครับ ชื่อของ
คุณพิชิตชื่นบานไม่ได้ถูกประกาศในราชกิจจาหลังจากเจ้า
ตัวถอนตัวไปก่อนหน้านี้ถัดไปครับก็คือในส่วนของภูมิใจ
ไทยครับคุณผู้ชม ภูมิใจไทยมีสสเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่งครับแน่นอนครับ
รายชื่อที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นไปตามโผครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลครับนั่งรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยมธหนึ่ง
พลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบน้องชายคุณเนวินนั่งรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการในรอบนี้มานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

คุณสุภมาศอิสระภักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาหรือว่าอว.
คุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
คุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอีกท่านหนึ่งครับ

คุณสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลนั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณนภินทรศรีสันพางครับ นั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
นี่คือในส่วนของภูมิใจไทยนะครับ
ถัดไปนั่นก็คือในส่วนโควต้าของพลังประชารัฐครับ
พลังประชารัฐนั้นมี สี่สิบ ที่นั่งสสนะครับ
ก็เป็นไปตามโผล่ครับเดิมทีได้จัดสรรสี่เก้าอี้
แต่รายชื่อที่ประกาศนั้นมี สาม ท่านครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณนั่งรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผู้กองธรรมนัฐพรมเผ่านั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
สังเกตเห็นไหมครับว่ามีหนึ่งรายชื่อที่ไม่ได้ถูกประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ไม่ปรากฏชื่อเขานะครับคือใครเดี๋ยวรอติดตาม
และถัดไปครับนั่นก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
มี สามสิบหก สส ก็เป็นไปตามโผนะครับ
คุณพีรพันธ์หัวหน้าพักนั่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
คุณพิมพัทราวิชัยกุลครับนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
เป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมหญิงคนแรกนะฮะในประวัติศาสตร์ของกระทรวงอุตสาหกรรม
คุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร
คุณกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะฮะ
ท่านเป็นประหลัดกระทรวงการคลังก่อนหน้านี้ด้วย
แล้วก็ได้รับการโปรดก้าวให้พ้นจากตำแหน่งก่อนที่จะมารับตำแหน่งรัฐมนตรีนะฮะ

หัวหน้าพักครับได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.
ก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และอีกหนึ่งพักครับก็คือพักประชาชาติ
พรรคประชาชาติมีสสเก้าท่านด้วยกัน
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนั้นได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เหล่านี้คอรมอเศรษฐาหนึ่งถือว่าไม่พลิกโผครับ